คุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะ
เดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวของคุณแม่สุดสตรองอย่างแม่โบแวนด้ากันบ้าง

เธอก็เลยถือโอกาสดีวันพิเศษวันนี้แหละค่ะ
ทำบุญให้กับสามีผู้ล่วงลับค่ะ
เป็นคุณแม่ที่สตรองมากจริงนะคะ
แล้วก็เธอออกมาเผยพร้อมทั้งน้ำตาเลยว่ายังคงคิดถึงปอทฤษฎี
แล้วก็รู้สึกเหงาค่ะที่ในปีนี้นะคะไม่ได้ยินเสียงอวยพรวันเกิดจากสามีเป็นคนแรก
เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ
แต่ก็ยังคงมีโมเมนต์แห่งความสุขให้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง
จากนี่แหละค่ะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องมะลินะคะ
ที่งานนี้น้องมะลิขอทำเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยนะจ๊ะ

ซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษแล้วก็เป็นกำลังใจสำคัญของเธอเลยล่ะค่ะ
ก็ทุกปีก็จริงที่ผ่านมา
ก็จะมีมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะตอนที่พี่ปอก็อยู่
แต่สิ่งหนึ่งที่พิเศษก็คือก็จะได้ยินเสียงเขา
ตอนเช้าก่อนทุกคนว่า Happy Birthday นะอะไรอย่างนี้
ก็ปีนี้ก็ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
ก็เหงาเหงา แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปีนี้ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดก็คงจะเป็นรอยยิ้มแรก
ก็ขอให้เขาอยู่ที่ที่สวยงามที่สุด
แล้วพี่ปูเขาก็เดินมาเขาก็แบบเขาก็ยืนร้องเพลง
นั่นก็คงเป็นเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่สุดแล้วป่ะค่ะ
วาดรูปให้แล้วก็ถ่ายส่งมาทางไลน์อะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องมะลิก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคุณพ่อปอนนะคะ
ที่อวยพรวันเกิดให้กับแม่โบในปีนี้นะ

คือของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับปีนี้แล้ว
ยังไงก็ขอให้คุณแม่สู้นะคะเข้มแข็งนะคะ
ส่วนเรื่องธุรกิจแผ่นน้ำหอมลายน้องมะลิค่ะ
ซึ่งก็เป็นธุรกิจแรกของครอบครัวเลยนะคะ
แม่โบวันด้าเขาเผยว่าตอนนี้เนี่ยขายดีมาก
แล้วก็กำลังเร่งการผลิตให้ทันกับออเดอร์ด้วยนะคะ
พร้อมทั้งขอบคุณแฟนคลับพี่จ๋าทั้งหลายค่ะ

ให้ได้สะสมกันอีกด้วยนะจ๊ะ
ที่โมวางแผนก็คือจะเป็นซีรีส์ออกมา
คือสี่แบบสี่ตัวเนี่ยก็คือจะหมดแล้วหมดเลยอะค่ะ

แล้วก็อีกแบบอีกซีรีส์หน้าเนี่ย
ก็ติดต่อ อาจารย์ที่วาดรูปให้กับน้อง

อยากให้ซื้อแผ่นน้ำหอมไปแล้ว
พอน้ำหอมมันหมดหอมแล้ว

เหมือนกับซื้อรูปภาพรูปมะลิ
แล้วก็ได้ไปเก็บเป็นคอลเลคชั่นด้วย
ฝากไปถึงแฟนคลับพี่จ๋าทั้งหลายนะคะ
ถ้าจะอุดหนุนแม่โบแวนด้าหรือว่าน้องมะลิเนี่ย
ให้ตรวจสอบดีคือเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพเยอะมากนะคะ

ตรวจสอบความถูกต้องกันดีนะคะ

โดนจับไปอีกซวยอีกนะคุณค่ะ